ของสภาพอากาศเนี่ยถ้าจะเดินทางหรือว่าจะท่องเที่ยวเนี่ย
อยากให้ระมัดระวัง แล้วก็เชื่อคำเตือนหน่อย ค่ะ
เพราะว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมครับ
คือเกิดเหตุเรือกีบเผลายาวนะครับคล้ายเรือหางยาวแล้วฮะ
แต่อันนี้ไม่ใช่นะอันนี้เป็นเรือของนรขอเขานะฮะ
ไอ้กรีบเผายาวที่ผมเล่าเนี่ยมันจมไปแล้วล่มไปแล้ว
อันนี้คือเขาจะไปหากันคือนักท่องเที่ยวเนี่ยล่องเรือครับ
หายไปสองเจอแล้วสี่ ตอนนี้ชุดประดาน้ำยังเร่งค้นหาผู้สูญหายอยู่ครับ
เจ้าหน้าที่หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำน้ำโขง
ฝ่ายปกครองแล้วก็ชุดประดาน้ำของจังหวัดหนองคายครับ
เขาวางแผนแล้วก็กระจายกำลังกันทางน้ำ
เพื่อค้นหานักท่องเที่ยวที่ศูนย์หายในแม่น้ำโขง
คนตอนนี้นะครับโดยล่องเรือเนี่ยไปตามริมฝั่งแม่น้ำโขง
หรือว่าบริเวณเกาะดอนต่ำดอนแตงนะครับ
แต่จากการค้นหาเนี่ยเป็นไปด้วยความยากลำบากเนื่องจากฝนตกด้วยมืดด้วยครับคุณผู้ชมครับ จึงต้องยุติการค้นหาชั่วคราวไปเมื่อช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมา เหตุการณ์นี้เกิด
ช่วงเย็นของเมื่อวานนี้นะครับมีการนำเรือกีบเผลายาวนะครับ
ติดเครื่องยนต์บรรทุกผู้โดยสารหกคนครับ
คือนายชัดชัยพันธจิตอายุห้าสิบแปดปี
ท่านเป็นเจ้าของร้านอาหารระเบียงริมโขง
นางสาววราพรหนันคำอายุยี่สิบเอ็ดปี
นายสุรกิจขันธวัฒน์อายุยี่สิบเอ็ดปี
นางสาวรัชนีพร สุนทรบุญครับขออภัยอายุสามสิบห้าปี
นายกริจชนัดมีศรีอายุยี่สิบหกปี
และนายอภิวัตกลิ่นอุบลคนนี้ไม่ทราบอายุนะครับ
ทั้งหมดเนี่ยนั่งเรือลงเรือลำเดียวกันฮะ
แล้วก็ล่องเรือชมบรรยากาศของแม่น้ำโขงในยามเย็น
แต่พอออกไปได้ไม่นานหรอกครับคุณผู้ชมครับ
พายุฤดูร้อนมันมาลมแรงสิครับ
เรือเนี่ยทรงตัวไม่อยู่เกิดล่มครับ
บริเวณใกล้กับร้านอาหารบริเวณริมโขงนี่แหละ
เพราะว่าออกไปได้ไม่นานนะครับในพื้นที่บ้านท่ามะเฟือง
ตะบนโพนสาอำเภอเมืองหนองคายครับ
ปรากฏว่าสี่คนครับคุณผู้ชม
นายฉัดชัยนางสาววราพรนายสุรกิจและนายอภิวัฒน์เนี่ย
ว่ายน้ำลอยไปติดไอ้สันดอนเนินทรายกลางแม่น้ำโขง

นั่นแหละครับสี่คนนี้เขาไปติดอยู่ตรงนั้น
แล้วก็มีชาวลาวมาช่วยเหลือเอาไว้
แล้วพาทั้งสี่คนส่งกลับฝั่งประเทศไทยอย่างปลอดภัย

แต่สองคนนี้ยังหาไม่เจอครับ
นางสาวรัชนีพรแล้วก็นายกริจชนัดครับ

ขณะนี้แม้เจ้าหน้าที่จะยุติการค้นหาชั่วคราวไปก่อนนะครับ
แต่เชื่อเหลือเกินว่าทั้งสองคนนั้นจะรอดชีวิต
คืออาจจะไปติดอยู่ตามเกาะกลางแม่น้ำโขงจุดใดจุดหนึ่ง
แบบที่สี่คนเมื่อกี้เขาติดก็ได้